ไปดูคุณยายอายุแปดสิบสองผมยาว
เป็นมวยเป็นก้อนเป็นแผง
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะค่ะเนี่ยครับ
ยาวเมตรครึ่งเขาเรียกกันว่า

อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
มีผมยาวครับนะครับเขาบอก
ผมฤษีผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณยายแล้วก็นางปรานีชำนี้อายุหกสิบสี่นะครับ
ลูกสาวเป็นคนดูแลคุณยายเนี่ยซึ่งท่านก็ชะลามากแล้วนะ
หูก็ฟังไม่ค่อยชัดไม่ค่อยได้ยินและตาก็มองไม่ค่อยเห็น
แต่สภาพร่างกายยังแข็งแรงเป๊ะอยู่คุณยายเล่าบอกว่าสิบปีกว่า
คุณยายก็ผมผิดปกติมาตลอดจากเดิมเคยตัดผมสั้นมันก็งอก
งอกยาวแล้วเป็นมวยเป็นก้อนเป็นแผงแบบนี้ไม่ทราบสาเหตุ
คุณยายเนี่ยถามเพื่อนร่วมงานด้วยกันบอกว่าเพื่อนเธอก็บอก
น่าจะเกี่ยวกับแพ้ปูนอะไรหรือเปล่าหลังจากนั้นผมก็เริ่มยาวเริ่มยาวเริ่มยาว
ก็เลยให้เพื่อนร่วมงานตัดให้พอตัดปั๊บมันก็ยังออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้
เหมือนเดิมอีกคุณผู้ชมพอลองตัดอีกทีคราวนี้ป่วยเลย
เลยคราวนี้ไม่กล้าตัดผมมวยออกอีกเลยฮะไว้ยาวมายี่สิบกว่าปีแล้ว
วัดความยาวได้หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรคุณยายยังเล่าต่อบอกว่า
ประมาณสักปีเสร็จมีญาติพาไปหาร่างทรงนะครับร่างทรงบอกผมที่งอกเป็นมวยเนี่ยนะ
เป็นพ่อฤษีจะมาอยู่ด้วยนะเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็นุ่งขาวห่มขาวมาเป็นเวลาปีกว่าแล้วครับ
แล้วอาหารกินอะไรล่ะคุณยายลูกสาวบอกชอบกินแต่ไข่ต้ม
ไข่ต้มกับไข่ทอดก็คือไข่ดาวไข่เจียวอะไรอย่างนี้นะ
ผักกินบ้างเป็นบางครั้ง ผู้สื่อข่าวถามอยากจะตัดออกไหมผมเนี่ยคุณยาย
คุณยายบอกว่าร่างทรงบอกถ้าตัดเนี่ยก็ต้องไปเป็นแม่ชีที่สะอาดปราศจากมณฑินเท่านั้น
ถึงจะตัดได้นะนะครับโอ้โหหรือไม่ขั้นตอนเยอะเลย
บอกไปหาพระเก้าวัดน้ำมนต์เก้าวัดแล้วต้องทำพิธีอีกเพียบ
คุณยายบอกโอ้โหยุ่งยากก็คิดว่าไว้ซะอย่างนี้แหละถ้างั้นนะ
ขณะที่นางปรานีชำนินะครับลูกสาวเนี่ยก็บอกว่า
จะคอยเก็บส่วนที่มันหลุดออกมานะฮะจากมวยผมเนี่ย
แล้วก็เอามาทำเป็นกระจุกกระจุกกระจุกไว้ใส่พานไว้บนหิ้ง
คนที่นับถือก็มีมาขอไปติดตัวบ้างเชื่อว่าช่วยป้องกันเหตุเพศภัยนะฮะ
บางคนมาขอเอาไปเก็บเพื่อเป็นสิริมงคลครับ